วันนี้ภาพของหมอกควันที่เข้ามาปกคลุมในกรุงเทพมหานคร
เริ่มบางตาลงนะครับเริ่มมีกระแสลมโชยเข้ามาตามจุดต่าง
หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับกระแสลมเหล่านี้เองก็จะหอบเอาความชื้น
ที่ก่อนหน้านี้ครับเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
แล้วก็ออกไปกลับเข้ามาอีกรอบนึง

ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
เหนือกับอีสานยังคงต้องเตรียมรับมืออยู่
เพราะว่ามีโอกาสที่จะต้องเจอเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศที่มีความรุนแรง
อย่างเช่นฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า

คุณผู้ชมครับตอนนี้กระแสลมที่พัดผ่านเมืองในของเรา
เริ่มจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
แต่เดิมเบนเข้าหาบริเวณที่มีการก่อตัวของพายุแถวอินเดีย
หลังจากนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ลักษณะการเคลื่อนตัวของอากาศเย็น

จะค่อยมีการเขยิบลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ

ซึ่งช่วงเวลาที่จะเข้ามาสู่เมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นช่วงประมาณปลายสัปดาห์นะครับ
ฝนที่เกิดจากการเข้ามาของอากาศเย็น
พอเจอกับอากาศร้อนที่ตอนนี้เข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ

นี่คือการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมนะครับ
สังเกตว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับกระแสลมค่อนข้างนิ่งนะครับ
หลังจากนี้พอกระแสลมเริ่มมีการเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองในของเรา
เอาความชื้นเข้ามาเอากระแสลมเข้ามาเนี่ยนะครับ

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจะเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหน

ส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
หลังจากนี้ก็จะค่อยเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ
เน้นในช่วงต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์เป็นฝั่งตะวันตกก่อนนะครับ
หลังจากนั้นครับช่วงปลายสัปดาห์ก็จะเป็น
ในส่วนของพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

เหลืองจะสังเกตว่าตอนนี้ปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยจางออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับ
ก็หมายความว่าหลังจากนี้สถานการณ์ต่างก็จะดีขึ้นนะครับ
อากาศที่ร้อนอบอ้าวมาหลายวันติดต่อกันนะครับ
รวมไปถึงเรื่องของหมอกควันที่ทำให้หลายคนกังวลอยู่
แต่แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนี้ก็ส่งผลต่อสุขภาพด้วย

แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ